เป็นเรื่องของผู้ชายกับผู้หญิง
คือผู้ชายอ้างบอกว่าอย่ามายุ่ง

ผู้หญิงโดนทั้งตบโดนทั้งเตะค่ะ

คนเอาคลิปมาเอากล้องมาถ่ายคลิปไว้ด้วย
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูภาพกันหน่อยนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมอันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด

เขาก็หยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายคลิปไว้เนี่ยนะคะ
แต่คลิปจากกล้องวงจรปิดนี่แหละค่ะ

แล้วดูสิถึงแม้จะเบลอภาพเราก็รู้เลยว่าผู้ชายคนนี้
ชกผู้หญิงตบเตะฉุดกระชากลากถูดูสิคะ

แล้วผู้ชายไปคล่อมซ้อนต่อแล้วก็ชกเข้าไปที่ใบหน้าเลยนะฮะ

อยู่แถวถนนดอนหัวล่อสัตวพงศ์
ที่ตำบลดอนหัวล่ออำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
แล้วแถวตรงนั้นนะคะถัดไปอีกหน่อยก็เป็นเต็นต์รถมือสอง
ไปอีกฝั่งนึงก็เป็นร้านสะดวกซื้อคนก็เยอะ
แล้วพอคนเริ่มเห็นเยอะนะคนก็พูดบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะแจ้งตำรวจ
ท้ายที่สุดเหมือนกับผู้ชายเขาก็เอาผู้หญิงขึ้นรถ

ทีมข่าวของเราก็เลยไปสอบถามจากคนที่เขาอยู่แถวนั้น
เป็นพ่อค้าขายผลไม้แถวนั้นก็เล่าให้กับทีมข่าวเราฟัง
บอกว่าเห็นผู้ชายคนนี้เขาขี่มอเตอร์ไซค์มารอตรงจุดนี้แหละ
แล้วผู้หญิงเนี่ยก็นั่งวินมาพอนั่งวินมาคุยกันสักแป๊บนึงเนี่ย
ไม่ถึงสองสามนาทีค่ะปรากฏว่าผู้ชายเนี่ยก็ชกต่อยผู้หญิง
เหมือนอย่างในคลิปเลยคนที่ผ่านไปผ่านมาก็พยายามห้ามนะ
แต่ผู้ชายเขาก็พูดกลับมาบอกว่าเรื่องของผัวเมียอย่ายุ่ง
เหตุการณ์เนี้ยเกิดเมื่อวานค่ะทีนี้ตำรวจก็พยายามติดตาม
จับกลุ่มตัวผู้ชายในคลิปแล้วนะคะชื่อว่านายประสานหรือว่าเต้
นามสกุลเหล่าสิงผู้หญิงที่ถูกทำร้ายเนี่ย
ก็คือนางสาวระวิดาหรือว่าแตม โดยฝ่ายชายที่ถูกตำรวจจับกลุ่มตัวเนี่ย
ก็อ้างบอกว่าแต๋มเป็นภรรยาอยู่กินกันมานานพอสมควร
แต่ว่าแตมหนีออกจากบ้านคือหิ้วหอบหิ้วเสื้อผ้า
ออกมาจากบ้านมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วทีนี้นายประสานก็เลยตามหาเมีย
พอมาเจอกันในจุดที่เกิดเหตุก็พยายามง้อขอคืนดี
แต่ปรากฏว่าฝ่ายหญิงไม่ยอมกลับมาคืนดี
ประกอบกับตัวนายประสานก็อ้างว่าดื่มเหล้ามาด้วย
โมโหค่ะกลายเป็นภาพแบบในคลิปก็ชกต่อยทำร้ายร่างกายไป
ซึ่งแต๋มก็ได้ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้ว
คุณหมอบอกว่าไม่ได้มีบาดแผลสาหัสคือมีฟกช้ำดำเขียวเล็กน้อย
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมก็ต้องมาดูทางคดี
บอกว่าผู้หญิงในคลิปก็คือคุณแตมเนี่ยนะคะ
มาแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ชายในคลิปแล้ว
แล้วก็จากการสอบปากคำผู้หญิงเนี่ย
ผู้หญิงบอกว่านายประสานเป็นแฟนเก่า เลิกรากันไปหลายเดือนแล้ว ครับ
แล้ววันที่เกิดเหตุนายประสานโทรศัพท์นัดมาเคลียร์กัน
ก็เลยเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นแต่ก็มีการแจ้งข้อหานะคะ
ว่านายประสานทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บ
ส่วนตอนนี้ นางสาวระวิดาก็ไปพักอยู่ที่ที่ใดที่หนึ่ง
แล้วก็ไม่ให้ข้อมูลนะคะก็คือคงกลัวนายประสานเนี่ยแหละจะตามมาตามมาราวีอีกนะคะ ครับครับ